มาเริ่มกันที่เรื่องฟุตบอลไทยลีกกันก่อน

เพราะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะทำให้มูลค่าการตลาดของทีมส่วนมาก

ก็คือ สิบแปด ทีมมีทั้งหมด สิบหก ทีมที่มีมูลค่าทางการตลาดที่ลดลง
แต่มีสองทีมอาจจะเป็นเพราะว่าซื้อนักเตะเยอะด้วย
มูลค่าการตลาดก็เลยสูงขึ้นและตอนนี้นะคะทีมการท่าเรือแซงขึ้นมาเป็นทีมที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดเลย
ก็ต้องยอมรับว่าการท่าเรือในช่วงของการพักเบรกในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
เป็นทีมที่ใช้งบประมาณกับการซื้อผู้เล่นที่ต้องยอมรับว่างบประมาณในการซื้อเนี่ยมีพอสมควร
ทำให้อันดับตอนนี้ขยับขึ้นมาแล้วนะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยแน่นอนก่อนโควิด สิบเก้า
เรื่องของมูลค่าการตลาดก็เป็นแบบหนึ่งนะครับตอนนี้คลี่คลายแล้วปรากฏว่าการท่าเรือ
ก็กลายเป็นทีมในไทยลีกที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุด
ก่อนหน้านี้ก่อนที่การแพร่ระบาดของช่วงโควิดเนี่ยจะเป็นบุรีรัมยูไนเต็ด
แต่ว่าตอนนี้การท่าเรือแซงไปแล้วนะครับ
เนื่องมาจากการท่าเรือเนี่ยคว้าตัวผู้เล่นอย่างอดิษรพรมรัก
ก็ได้มาในราคาประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ
วกกับสองคนนี้รวมกันก็ประมาณยี่สิบล้านบาท

ก็ทำให้มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนไทยลีกจะพักเบรก
หรือว่าช่วงการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทีนี้อย่างที่บอกไปว่ามีเพียงสองสโมสรจากสิบหกทีม
ที่มีมูลค่าทางการตลาดของทีมที่เพิ่มขึ้น

ขณะที่อีกสิบสามสโมสรที่เหลือสิบสี่สโมสร
ก็มีมูลค่าทางการตลาดที่ลดลง

อีกหนึ่งสโมสรคงเดิมพอดีเป๊ะ ไม่ลดลงไม่เพิ่มขึ้นเลยใช่ครับ

มาดูอันดับกันดีกว่าครับ ห้า อันดับแรกเทียบมานะครับ

ก็คือช่วงก่อนการแพร่ระบาดของช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย
การท่าเรือนะครับเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ลดลงนะครับจากเดิมประมาณสองร้อยสามสิบหกล้านบาท
เหลือ สองร้อยสิบห้า ล้านบาทก็ลดลงประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์

แต่ว่าผู้เล่นบางส่วนที่ยังอยู่ในทีมเนี่ย
ในเรื่องของราคาตลาดที่ถูกตีมูลค่ามาเนี่ย

ลดลงมาถึงประมาณ ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ก็เป็นทีมที่มูลค่าการตลาดเพิ่มขึ้นสูงสุด

ก็ทำให้มูลค่าการตลาดของทีมลดลงมา สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ทั้งนี้เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะเพิ่มลดได้อีกนะครับ
หลังจากที่มีการซื้อขายในช่วงระยะเวลาของตลาดซื้อขายรอบพิเศษตรงนี้นะครับ
มูลค่าตลาดรวมของไทยลีกแน่นอนพอเห็นเป็นภาพแบบนี้นะครับ
ฟุตบอลไทยลีกในช่วงที่ทั่วโลกได้รับผลกระทบ

มูลค่าการตลาดก็ลดลงด้วยนะครับ
ของไทยลีกก็คือตามที่คำนวณกันมาเนี่ยลดลงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมูลค่าการตลาดของไทยลีกก่อนการแข่ง ขออภัยก่อนช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ย
อยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ
ปัจจุบันเหลือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท
มูลค่าลดลงถึง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
คือมันไม่สามารถซื้อตัวนักเตะต่างชาติเข้ามาได้ด้วย

นักเตะหลายคนอาจจะมีอายุอนามที่เพิ่มมากขึ้น
ค่าทางการตลาดก็จะลดลงไปด้วยนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของทั้งนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชรวมถึงทีมงานด้วย
ซึ่งเสด็จหรือว่าเจเด็ดมีลาบกุญซือ

ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะว่า
ฝึกซ้อมทุกครั้งเต็มไปด้วยความคึกคัก
แล้วก็กระตือร้นของนักเตะนะคะ
แล้วบอกด้วยว่าการท่าเรือในยุคของมาดามแป้ง
ไม่มีแบ่งว่าจะเป็นนักเตะเก่าหรือว่านักเตะใหม่
เพราะว่าฟุตบอลคือการเล่นกันเป็นทีม
ส่วนประเด็นที่หลายคนพูดถึงว่า
ในทีมมีผู้เล่นที่ใช้เลือกใช้งานเยอะเกินไปหรือเปล่า
โดยรวมเสื้อเด็กก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหานะคะ
เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีแค่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุด
แล้วก็เชื่อใจว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน
ใช่ครับดูจากภาพนิ่งก็ต้องยอมรับว่า
ถ้าผมเป็นเซอร์เด็ดผมก็ยังลังเลเหมือนกัน
ว่าใครดีที่จะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงชุดแรกนะครับ
คือมันมีชุดที่สองชุดที่สามได้อีกนะครับ
แล้วใครที่การท่าเรืออาจจะปล่อยยืมให้กับสโมสรอื่นๆไปบ้างนะครับ